ดูกันต่อนะคะอัปเดตข่าวของแม่ตั๊กสิริพรกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าเพิ่งผ่านพ้นวันเกิดของสามีแล้วก็ลูกชายนะคะ
บังเอิญบังเอิญเกิดวันเดียวกัน

เรียกว่าแม่ตั๊กของเราเนี่ยจัดเต็มจัดหนักนะคะ
เพื่อสามีแล้วก็ลูกรักคุณผู้ชม
ก็ไปฉลองวันเกิดนะคะด้วยการทำอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
เป็นเจ้าภาพพาไปทานแบบอาหารแบบเหมาะปากพวกเรามาก
โอมากาเซนี่โอมากาเซนี่แบบนี้เลยนะคะ

พาไปทานอาหารญี่ปุ่นแบบนี้แหละค่ะ
แล้วของขวัญวันเกิดมีอะไรให้สามีและลูกหรือเปล่า
งานนี้พี่ตั๊กบอกว่าเอาจริงพี่ไม่มีอะไรหรอก

เพราะว่าแค่ค่าอาหารมือนั้นก็หลายหมื่นแล้วลูกเอ้ย

ยังนุ้ยไม่ได้ทวงอะไรพี่ด้วย
ส่วนเพื่อนพี่น้องแก๊งก็มาดีครับเนี่ยนำทีมโดย

แจ๊ดชวนชื่นนะคะที่มาร่วมเตอร์ไพรส์วันเกิดให้พี่นุ้ยวันนั้นเนี่ย
ตั๊กบอกว่าขอบคุณทุกคนจริง
ทราบซึ้งใจมากนะคะรู้ว่าทุกคนงานยุ่งมากนะคะ
แต่ว่าทุกคนก็รักพี่นุ้ยไงมากันครบเลยค่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้ใช้ชีวิตอยู่มาด้วยกันยี่สิบกว่าปี
ตั๊กบอกเลยนะคะถึงจะแก่เท่ายังไง

ไปฟังเสียงแม่ตั๊กของเราเล่าถึงสามีพี่นุ้ยกันหน่อยค่ะ

พี่ดีใจแทนพี่นุ้ยนะที่เขาเป็นคนเป็นที่รักของเพื่อนฝูงเนาะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็พวกนั้นมาโดยที่ไม่บอกพี่นุ้ยนะ
พวกกลุ่มแก๊งกรรมธิครับอะเออ
เรารู้นิสัยสามีเราดีเพราะว่าเขาเป็นคนใจดี
แล้วเขาเป็นคนที่เต็มที่กับงานแล้วเขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน
เพราะฉะนั้นพี่ตั๊กเลยไม่แปลกใจเลยค่ะตรงนี้ว่าทำไมแบบว่าเพื่อนฝูงถึงรักเขา

พี่คิดว่านะพี่นะสำหรับพี่นะก็คงแก่ตายไปด้วยกันแหละ
จริงแกตายไปด้วยกันอะไรอย่างนี้
ยังบอกด้วยว่าแจ๊ควันหลังนะมาสัมภาษณ์พ่อนุ้ยอะ ค่ะ

แม่ตั๊กไม่ต้องกลัวค่ะพี่นุ้ยก็รักแม่ตั๊กเช่นเดียวกัน

แต่ว่าด้วยความที่อยู่กันมานานนะเวลาอยู่กันสองคนนี้ไม่กล้าบอกรักกัน
แต่เวลาเจอคนอื่นเนี่ยเวลาไปถามเนี่ยเขารักกันตลอด

แล้วพี่แจ๊คเนี่ยสัมภาษณ์พี่นุ้ยตั้งแต่สมัยหัวโปกเลยใช่ไหม

สมัยตั้งแต่ว่าที่ฉันยังไม่มี
ไม่มีนี่ไม่มีนั่น
จนตอนนี้สวยเป็นนางฟ้าแล้วเพราะฉะนั้น

อัปเดตเรื่องร่างกายยายแจ๊คพอประมาณนึงแล้วนะคะ